คุณผู้ชมถ้าตามประเพณีความเชื่อสมัยก่อน
สมัยโบราณเนี่ยนะเขาบอกว่าถ้าฝนไม่ตกเนี่ยเขาจะมีพิธีพิธีหนึ่ง
วเคยได้ยินกันใช่ไหมคะที่แพร่เขาก็ทำกันเหมือนกันค่ะ
แห่นางแมวหวังว่าฝนจะตกแต่แมวที่เอามาแห่เนี่ยสิคะ
คุณผู้ชมไปดูกันหน่อยซิว่าเป็นแมวแบบไหน

คือมันเป็น มันเป็นแมวก็จริงแต่มันเป็นแมวที่ไม่ได้อยู่ในโลกความเป็นจริง
ไม่ใช่แมวจริงคือเป็นตุ๊กตาคิตตี้คุณผู้ชม
อันนี้นะคะอยู่ที่ตะบนห้วยอ้ออำเภอลองจังหวัดแพร่ค่ะ
กลุ่มชาวบ้านดอนทรายเนี่ยเอาเจ้านางแมวคิตตี้ชุดสีชมพูหวานแหววเนี่ยนะ
ใส่ในตระก้าสารแล้วก็เดินแห่รอบหมู่บ้านทำเป็นพิธีแห่นางแมวขอฝนค่ะ
บรรยากาศขอบอกสนุกมากนี่ไงแห่น้องคิตตี้แล้วก็มีการสาดน้ำเล่นน้ำ
ฉีดน้ำใส่ขบวนแห่ใส่นางแมวคิตตี้กันเปียกปอน
คลายร้อนที่บางคนเนี่ยเขาพูดเลยว่าตอนนี้ร้อนเหมือนซ้อนตกนรกอะ
คือทำไมทำบาปเยอะหรือยังไง
หนุ่มคนที่โพสต์เรื่องนี้เขาให้ข้อมูลนะคะบอกว่า
แห่นางแมวคิตตี้เนี่ยนะชาวบ้านเขาคิดกันขึ้นเอง
ตั้งใจเอามาทำเป็นกิจกรรมสนุก

มันอุณหภูมิสูงกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียสทุกวัน
คืออากาศร้อนถ้าใจมันร้อนตามเนี่ย

ก็เลยตัดสินใจหากิจกรรมสนุกมาทำกัน
เลยเกิดเป็นพิธีแห่นางแมวคิตตี้นี่แหละค่ะ
แล้วเขาบอกด้วยว่าถ้าเอาแมวจริงมาแห่กลัวแมวจะป่วย

เอาแมวมาแห่ตากแดดเนี่ยกลัวมันจะป่วยหรือจะตายเอา
แถมยังต้องถูกจับขังให้โดนน้ำสาดอีกช็อกแน่
ทีนี้ทุกคนถามเหมือนคุณแหละว่าแล้วฝนตกไหม เออเทพเจ้าจะเห็นไหมว่า
คือแมวอะไรอย่างเงี้ย จุดที่แห่นางแมวคิตตี้คืออำเภอลอง ฝน ไม่ตกแม้แต่หยดเดียวค่ะแต่ที่เห็นพายุโหมกระหน่ำอยู่นี่เนี่ยคืออำเภอสูงเม่นกลายเป็นมีพายุฝนถล่มหนักเลยนะคะลมเนี่ยแรงมากถึงขั้น ครับ
รถตู้ที่จอดไว้ไหลไปเลยอะ ผู้ที่โพสต์คลิปนี้เขาเขียนข้อความบอกว่า
จังหวัดแพร่ล่าสุดลมปึ้งปึ้งรถตู้ยังไหลคิดดู
ที่ไฟดับอำเภอร้องที่เขาแห่ไม่ตกนะ
มาตกสูงเม่นและในเมืองแพร่ไฟดับทั้งอำเภอเพราะเธอคนเดียวนะรู้ไหม
เออใส่เพลงเข้าไปอีกติดแฮชแท็กให้ด้วยว่า
ด้วยอิทธิฤทธิ์ของพระแม่คิตตี้จ้า
ดีนะอากาศร้อนแบบนี้มีอารมณ์ขันเห็นด้วย

เออไปดูทางใต้กันบ้างค่ะ

เพจเสียงประชาชนคนภูเก็ต
โพสต์คลิปเมฆก้อนใหญ่มหือมาสีแดงลอยบนท้องฟ้า

เหมือนในหนังเลยนี่แบบจะมีเทพเจ้าทอลงมาอะไรอย่างนี้ไหม

คือเขาบอกว่าอันนี้เห็นได้จากหลายพื้นที่เลย

คนที่เชื่อโชคลางไปใหญ่เลยทีนี้ค่ะ
มันต้องเกิดอาเภษมันจะเป็นเหตุร้าย
มันจะต้องเป็นเรื่องที่ไม่ดีคือมันเป็นสิ่งที่แปลกไง
แล้วก็เราไม่เคยเห็นกันมาก่อนแล้วคือถ้าพูดตรงมันก็ดูน่ากลัว
เมฆก้อนใหญ่มากเป็นสีแดงแล้วเนี่ยมันเหมือนมีฟ้าผ่าอยู่ข้างในตลอดเวลา
เออนะฮะ ครับ มันก็น่าตื่นตาตื่นใจดีเนาะ